ช่วงนี้จะมีข่าวฆ่าห่อศพแล้วก็เอาไปทิ้งอำพลางเยอะใช่ไหมครับ
เช่นเดียวกันกับชาวบ้านในพื้นที่อุบลราชธานี
เขาเห็นมีผ้าห่อแล้วมีกลิ่นเหม็นลอยมาจากในผืนป่า
แจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ตำรวจก็มากู้ชีพกู้ภัยมา
แล้วจากถนนใหญ่คอนกรีตตรงนี้ตัดเข้าไปเป็นลูกรังนะฮะ

และสุดท้ายไปถึงจุดที่ชาวบ้านเขาได้กลิ่น
แล้วก็เจอเหมือนกับผ้าห่อร่างอะไรบางอย่าง

จอดกันอยู่ตรงนี้ชาวบ้านก็มามุงดูครับ
ตำรวจโรงพักวารินชำราบแพทย์เวรเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ผืนป่าตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อสองตำบล
คือตำบลคำขวางและตำบลบุ่งไหม
ในอำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ

นี่ที่เซ็นเซอร์เบลอภาพไว้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีผ้าห่ออยู่แล้วกลิ่นแรงมาก
ไปถึงปุ๊บเนี่ยกลิ่นตีจมูกเลยนะฮะ
วินาทีนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องค่อยๆเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้
พอรู้ว่าคืออะไรปั๊บโอ้ทุกคนแบบเฮ้ยเอาลองดูฮะ
เป็นเป็นหมาเนาะ ฮะ มัดบ่ โอเคโอเค

ชาวบ้านได้ยินทั้งหลังเฮ้ยบางคนก็โอ้แม่

เพราะตอนแรกเห็นผ้าห่อเอาไว้แล้วมีกลิ่นลอยออกมา

กลัวจะเป็นร่างคนถูกฆ่าอำพรางหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้ก็มีข่าวแนวนี้อยู่พอสมควรนะครับ

เป็นหมาที่ถูกผ้าห่อแล้วเอาเชือกมัดเอาไว้
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
ทางด้านของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคำขวางครับ
คุณลำพวนเป็นคนแจ้ง
หลังจากที่เขาขี่รถมาแล้วได้กลิ่นเหม็น

ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าตัว
ให้สัมภาษณ์แบบอาการเขินนิดๆด้วยครับ หัวตาสว่างเนาะครับเนาะผมก็อันไรคือกันนะผมย่านนะ เปิดเบิ้งแล้วมันเป็น
สายไฟขันอย่างดีเนาะครับโอ้ยแน่นอนครับเฮ็ดให้คนสับสนครับเนาะครับ เนี่ยฮะ แต่ก็ต้องชื่นชม

เวลาพบเห็นสิ่งผิดปกติอะไรน่าสงสัย

รู้แบบนี้ก็จะได้โอเคชัวร์และสบายใจนะครับ

เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปตามขั้นตอนนะครับ
ตอนนี้ก็ขุดหลุมฝังซากหมาแล้วเรียบร้อย
สรุปไม่ใช่ร่างคนนะเป็น ร่างของน้องหมานะครับ ค่ะค่ะ